ที่ต้องเตือนกันถึงชีวิตเหมือนกันจำได้ไหมคุณเขมสอน
หมึกที่พิษร้ายแรงที่สุดคือปลาหมึกบลูริง
เคยระบาดอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่ทางด้านของกรมชลประทานเองก็ดี
หรือว่ากรมประมงเองก็ดีออกมาเตือนนะคะว่าถ้าเจอเนี่ยอย่าเข้าใกล้
แล้วก็อย่ารับประทาน
ทีนี้ที่เป็นที่ฮือฮาแล้วก็โอ้โหเรียกว่าเซ็งแทร่กันในโลกออนไลน์เลยก็คือว่า
มีคนไปพบเจ้าหมึกบลูริงนี่แหละค่ะ
ถูกวางขายปะปนอยู่กับปลาหมึกทั่วไป
เรื่องนี้หลายคนตกใจเลยว่าอ้าวเป็นพิษมีพิษแบบนี้มาวางขายแบบนี้ได้ยังไง

มีคนออกมาเตือนแล้วนะคะว่าถ้าพบเห็นอย่ารับประทานเด็ดขาด
เพราะว่าโอกาสเสี่ยงถึงชีวิตนั้นมีสูงมากค่ะ

นี่แหละค่ะ คือปกติเวลาเราไปซูเปอร์หรือว่าตามห้างค้าปลีกต่างๆนานา ค่ะ

วางบนถาดน้ำแข็งที่นี่ปรากฏว่า
ปลาหมึกนี้ก็คือปลาหมึกบลูริงหรือว่าหมึกแหวนน้ำเงินพิษร้ายแรง
มีขายปนอยู่ในกระบะปลาหมึกที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรค่ะ
ชาวเน็ตที่เห็นภาพนี้ก็พากันตกใจแล้วก็บอกว่า
อ้าวนี่มันหมึกบลูริงมีพิษร้ายแรงนี่
ถ้ารับประทานเข้าไปนี่เสียชีวิตเลยนะ
รายเลยตั้งข้อสงสัยเลยว่าแล้วหมึกมีพิษและอันตรายขนาดนี้
มาอยู่บนกระบะขายปลาหมึกที่เอาไว้รับประทานได้อย่างไร
ทีมข่าวเราเลยรีบสอบถามไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์
นักวิชาการด้านทะเลชื่อดังค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ดรธรยืนยันเหมือนกันค่ะว่า
ก็คาดว่าน่าจะติดมากับอวนลากของชาวประมงค่ะ

ต่อมพิษของหมึกชนิดนี้จะอยู่ที่ปาก
ไม่ได้กระจายทั่วไปตามลำตัว
เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับพิษเนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือจากการถูกกัด
แต่อย่างไรก็ตามสำคัญตรงนี้คุณผู้ชม
หลายคนอาจจะมองว่าเอ้าไม่เป็นไรตัดปากมันออกก็ได้หรือเปล่า
บอกเลยนะคะว่าพิษของหมึกชนิดนี้
ไม่สลายแม้จะถูกความร้อน
คือต่อให้นำไปปรุงอาหารจนสุกจะจนหนวดหงิกจนแบบว่า
เนื้อเป็นสีขาวเด้งทานได้อย่างไรก็ตาม

และถ้าหากรับประทานเข้าไปก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายแล้วก็ได้รับพิษเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดู
ถ้าใครเห็น ภาพ อยากให้ดูภาพเมื่อสักครู่ นี้ที่อยู่ในกระบะ สังเกต ดีๆนะค่ะ
ให้คุณผู้ชมสังเกตหน่อยเวลาจะไปซื้ออาหารนะคะเผื่อติดมาอีก
อย่าซื้อมารับประทานเด็ดขาดหน้าตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
สังเกตดีๆอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าหาข้อมูลกันนิดนึงก็ดีเหมือนกัน
หมึกชนิดนี้อย่างที่บอกว่าเป็น
สัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงอันดับสามรองจากแมงกระพรุนกล่อง แล้วก็หอยเต้าปูนค่ะ
ขนาดของมันเนี่ยเล็กความยาวไม่เกินยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง
แต่ว่าพิษนั้นลักษณะเดียวกันกับพิษของปลาปากกระเป้า
ก็คือมีผลให้เป็นอัมพาตระบบหายใจล้มเหลวและแน่นอนเสียชีวิตนั่นเองนะคะ